มีคดีนึงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ประมาณสักสี่เดือนได้แล้วนะคะ
แต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากจะรู้สาเหตุการตายที่แท้จริง
เพราะว่าพอดูจากศพแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่นายฮารนเดนมานิอายุยี่สิบหกปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องเย็นของโรงงานแห่งหนึ่งแถวหนองจอกค่ะ
แต่ว่าสภาพของศพเนี่ยมีร่องรอยบาดแผลหลายแห่งนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนายฮารนคืออุบัติเหตุ
แต่ทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหผลชนสูตรตามตัวมีบาดแผลถึงสิบเก้าแห่ง
ญาติก็เลยเชื่อว่าเป็นการถูกซ้อมถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะเสียชีวิตหรือเปล่า
ทางครอบครัวก็ไปยื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ
ต่อทางพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ซึ่งพี่สาวก็คือฮาบิบะเดนมานิมาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญด้วยเมื่อสักครู่นี้
มากับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะเพื่อตามความคืบหน้าเรื่องนี้
เขาบอกว่าอยากรู้อย่างเดียวเลยค่ะว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไร
เพราะไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุดูจากสภาพศพแล้วเนี่ยแผลเยอะอย่างที่บอกว่าสิบเก้าแห่ง
สะโพกผิดรูปด้วย เบ้าตาบวม ลิ้นจุกปาก มีทรัพย์สินหายไปด้วย ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการถูกทำร้ายค่ะ
เพราะว่าดูจากศพแล้วมันเป็นไปไม่ได้ค่ะว่าเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุ แผลก็เยอะด้วยค่ะ
ตอนนั้นตำรวจบอกไหมครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงเสียชีวิตสาเหตุ

บอกแค่อุบัติเหตุอย่างเดียวแต่ไม่ระบุว่าอุบัติเหตุเกิดจากอะไร
พอถามพอถามกลับว่าอุบัติเหตุเพราะอะไรเขาก็ไม่ได้ตอบกลับค่ะ
เราก็ยังไม่ปะใจเชื่อเพราะว่าแผลมันเยอะเกินมันเป็นไปไม่ได้
ในสะโพกก็ผิดรูปอีกในมันหลายอย่างไงที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไม่ค่อยสนใจไปทีก็ไม่มีคำตอบกลับมาเหมือนเดิมอุบัติเหตุ
เพราะว่ายังไม่สรุปยังไม่แน่ชัดเดี๋ยวเช็ดกล้องอีกทีมั่งอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าครบแล้วอะไรแบบนี้
พี่สาวของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าน้องชายก็เคยเล่านะว่าอยู่ที่ทำงานไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครในที่ทำงานเลย
หลังเกิดเหตุไม่เห็นมีการชี้แจงจากเจ้าของโรงงานเลยด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดของโรงงานก็เป็นเพียงแค่คำบอกเล่าจากพนักงานสอบสวน
คือเขาเล่าว่าเห็นว่าน้องชายเนี่ยเปลือยกายเดินวนไปวนมาแต่ทางญาติบอกว่าไม่เคยได้ดูภาพเหล่านี้เลย
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงขอดูได้ไหมญาติอยากจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะคลายความคลางแคลงใจนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดมีหลักฐานแบบนี้

พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
สอบถามไปทางสนหนองจอกเจ้าของคดีแล้วนะครับ
รายงานสาเหตุการเสียชีวิตมาว่าเกิดจากผู้ตายล้มลงไปโดนของมีคม
โดยบริเวณจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดที่สามารถเป็นหลักฐานได้
ทางพนักงานสอบสวนจึงมั่นใจในพยานหลักฐานว่ามาจากอุบัติเหตุ
มีกล้องวงจรปิดในจุดการเข้าออกที่เกิดเหตุด้วย
ว่าไม่มีใครเดินเข้ามานอกจากผู้ตาย
ดูกล้องวงจรปิด ซึ่งถ้าสงสัยประเด็นไหนทาง
พบชนบอกว่าทางสนหนองจอกเนี่ยต้องตอบคำถามญาติให้ได้
ต้องตอบให้เขาไม่กังวลใจกำชับไปแล้ว
ว่าจะต้องมีคำตอบให้กับทางญาติของผู้ตายเขา
ค่ะแต่ญาติเขาบอกว่าก็เนี่ยแหละเขาไม่เห็นกล้องวงจรปิดไง

แล้วเหมือนเรื่องมันเงียบไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยมาร้องสื่อด้วยให้ช่วยตามความคืบหน้าให้หน่อย